กลายเป็นเก้ารุมสอง
แล้วเอาจริงนะคุณพอคลิปนี้มันถูกปล่อยออกมา

เห็นไหมฮะคนเสื้อขาวถูกชกร่วงเลย
ใช่ค่ะเนี่ยโอ้ยโดนแบบโดนชกไทยทอยแบบนี้เลยนะคะ
พี่น้องกันค่ะเนี่ยแล้วก็โดนแบบนี้
โหเดินกลางมือเข้ามาเนี่ยปรากฏว่าชกเข้าไป
ร่วง โอ้เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคะ จนร่วงเลย
นี่เป็นนักท่องเที่ยวที่เขาไปเที่ยวที่ผาหัวสิง
ที่บ้านเนินอำเภอหลมเก่าที่เพชรบูรณ์
ก็ไปเที่ยวภูทับเบิกนี่แหละค่ะแล้วเขาถ่ายเหตุการณ์เอาไว้ได้
ฉลองปีใหม่เลยหนึ่งมกราเอาเลยค่ะ
แล้วอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะนะมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้
กลุ่มวัยรุ่นอีกฝั่งนึงมาเก้าคน
แล้วไม่รู้ว่าในมือเขาถืออะไรบางอย่างคล้ายอาวุธด้วยหรือเปล่า
แต่เนี่ยมันเห็นในมุมไกลมากนะ
ก็เห็นว่าในเก้าคนนั้นเขาก็มีการพยายามห้ามเพื่อนกันเอง
แต่ฝั่งสองคนเสื้อขาวกับเสื้อดำที่ถูกทำร้ายนี่คือร่วงเลยนะคะ
แล้วในโพสต์เนี่ยบอกเอาไว้บอกว่าวัยรุ่นใจร้อน
ตอนแรกว่าจะอยู่อีกคืนคิดไปคิดมากลับดีกว่ากลัว
ใช่นะครับเพราะว่าคนถ่ายเขาเข้าไปเที่ยวชมวิวที่ผาหัวสิงนี้
แล้วก็ไปพักครั้งคืนไงคุณนะฮะไปเช็คอินแห่งใหม่
แหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ตรงนี้แล้วก็มาพักอยู่ตรงนี้
แล้วบังเอิญนะคงได้ยินเสียงก็เลยแอบถ่ายไว้
นักท่องเที่ยวที่เขาถ่ายไว้ได้เขาบอกโอ้โห
ตอนแรกว่าจะอยู่นะแต่กลัวกลัวเดี๋ยวมีเรื่องแบบนี้
ใช่ก็นี่ไงดิฉันบอกแล้วว่ามันจะส่งผลกระทบเรื่องเกี่ยวกับการท่องเที่ยว
ถึงแม้อันนี้มันจะเป็นเรื่องเฉพาะบุคคลก็จริง
แต่มันจะมองสะท้อนไปว่าเอ๊ะแล้วสถานที่ท่องเที่ยวตรงนี้

คุณผู้ชมว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถึงเป็นเหตุการณ์เก้ารุมสองแบบนี้
เขาเป็นพี่อายุยี่สิบสามปีเป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์มา
ซ้อนมาด้วยทีนี้จริงเขามากันสองคันนะ
แต่คันนี้คันที่เกิดเหตุเนี่ย
ผมกับพี่กำลังเดินทางจะกลับจะกลับกรุงเทพแล้ว
ช่วงที่กำลังขี่ลงเขาเนี่ยกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนั้นน่ะ
เขาจุดพลุแล้วก็จุดพลุใส่กันไปมาสองข้างทางอยู่
พี่ก็เลยพูดกับผมบอกว่าถ้าพลุโดนนะ
จังหวะนั้นกระเป๋าของผมมันร่วง
ทีนี้พอกระเป๋าผมร่วงกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้
เขาคงได้ยินไอ้ประโยคที่พี่ผมพูดว่าถ้าพลุโดนนะ
เขาก็เลยมาถามไงว่าเมื่อกี้พูดอะไรอะ
ยังไม่ทันจะตอบเลยโดนแบบนี้ โอ้โห
ทีนี้ประเด็นเรื่องนี้นะนอกจากถูกรุมทำร้ายแล้ว
อีกประเด็นนึงคือการขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่คุณผู้ชม
เพราะอะไรล่ะโทรหนึ่งเก้าหนึ่งจะขอความช่วยเหลือ
แต่หนึ่งเก้าหนึ่งรับสายแล้วก็บอกว่าคุณต้องติดต่อตำรวจในพื้นที่นะ
แล้วพอไปบอกจะบอกตำรวจในพื้นที่
ตำรวจในพื้นที่ก็ให้แจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งสรุปงงว่าจะเอายังไงกันแน่

คือเขาบอกว่าให้ขี่รถไปแจ้งสายตรวจบนยอดภูทับเบิกเอาเอง
ทีนี้คุณคิดดูสิคนเจ็บแบบนี้
เขาเลยบอกว่าไม่รู้จะทำยังไงกลับกรุงเทพแล้วกัน
จนถึงตอนนี้ไม่รู้ว่าจะไปทวงคืนความยุติธรรมนี้จากใครได้
เพราะว่าพอมันเกิดเหตุการณ์แล้วได้รับบาดเจ็บแล้ว
แต่เหมือนกับตำรวจทำงานคือเหมือนกับโยนกันไปโยนกันมา
อันนี้คือฝ่ายคนเจ็บบอกนะ เออก็อะอยากให้อยากให้ตำรวจตามเรื่องนี้ค่ะ ใช่นะฮะ
ชาวเน็ตเขาเห็นคลิปนะเขาบอกว่าไม่สบายใจ
อยากให้ตำรวจในพื้นที่ติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมารับโทษตามกฎหมาย

เพราะกลัวว่าจะมีผลกระทบถึงการท่องเที่ยวว่าไม่มีความปลอดภัย
แล้วก็ยังไม่รู้นะว่ากลุ่มวัยรุ่นเก้าคนเป็นคนต่างถิ่น

เรื่องนี้คืออยากให้ตำรวจเข้าไปตรวจสอบดูแลนะฮะ

ทีมข่าวได้ลงพื้นที่ไปพบกับผู้บาดเจ็บ
แล้วก็นางสาวอรวรรณทัพยูงพี่สาวของผู้บาดเจ็บ

อนท้ายรถจักรยานยนต์ขออภัยขออภัยตัวของ นางสาวอรวรรณเนี่ยก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์มากับสามีเหมือนกันนะอย่างที่คุณอริยาเล่าให้ฟังว่ามาสองคัน

ก็ขี่รถจักรยานยนต์มาอีกคันหนึ่งนะครับ

ช่วงเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์เดินทางจะกลับบ้านแล้วนะฮะ
คันของเธอนำหน้ามาจากภูทับเบิก

ก็เลยต้องย้อนกลับมาตามหา
พบว่าทั้งคู่ถูกทำร้ายบาดเจ็บ
แต่ปลายสายพูดบ่ายเบียงบอกให้โทรหาตำรวจในพื้นที่

เพราะเขาบอกว่าอยู่ไกลไปไม่ได้
นี่เขาบอกไปไม่ได้อีกตำรวจบอกไปไม่ได้
เมื่อขอให้ช่วยประสานเอาตำรวจก็พูดบ่ายเบียงไปนะฮะ
สุดท้ายเลยติดต่อใครไม่ได้จริงนะครับ
ก็เลยตัดสินใจขี่รถจักรยานยนต์เนี่ย

เพชรบูรณ์แหละค่ะแต่ไม่รู้ว่าตรงไหน
เขาก็เลยบอกว่าแล้วทำไมไม่โทรหาตำรวจหนึ่งเก้าหนึ่งตรงนั้น
พอเราโทรอะพอเราก็บอกว่าขอความช่วยเหลือจากเขา
ให้เขาโทรให้เขาก็บอกว่าคนละหน่วยงานกัน
คนละพื้นที่กันให้โทรกลับไปที่รอบรอบแรกที่โทรมา
เราก็เลยโทรกลับไปหาที่หนึ่งเก้าหนึ่งเบอร์เดิม
ก็เลยบอกกับหนึ่งเก้าหนึ่งว่าพี่คะที่โทรไปรอบแรกอะค่ะ
คือทีนี้หนูอยากให้พี่วอลประสานงานให้
ให้หน่อยว่าบนผาหัวสิงมีมีเรื่องชกกัน
กระทืบกันนะคะน้องชายโดนกระทืบอยู่
ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าในเมื่อให้เบอร์มาแล้วทำไมไม่โทร
ถามว่าหนูโทรอะโทรมันโทรได้
แต่คืออยากให้เจ้าหน้าที่ประสานงานให้เลย
ขอให้เขาประสานงานให้เขาก็ไม่ได้ประสานงานให้
เขาก็ให้โทรเองแล้วปรากฏว่าเบอร์ที่ให้มาก็คือโทรไม่ติด
แล้วคำพูดที่ตำรวจพูดลงท้ายว่าผมอยู่ไกลผมไม่ขึ้นมา
ขึ้นมาไม่ได้ มันต้อง สี่สิบถึงแปดสิบ โล ให้โทรหาเบอร์ที่ให้มาเอง
ครอบครัวของคนเจ็บก็บอกว่าจริงอยากให้ตำรวจทั้งในพื้นที่
หรือไม่ก็สายด่วนหนึ่งเก้าหนึ่งที่โทรไปออก
รับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นหน่อย
งั้นใครจะปกป้องดูแลประชาชนอย่าปฏิเสธเกี่ยงกันไปมานะครับ
ชาวเน็ตก็เหมือนกันชาวเน็ตบอกว่าอยากให้ตำรวจในพื้นที่
ติดตามกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุมารับโทษตามกฎหมาย
เพราะเกรงว่าจะมีผลกระทบถึงการท่องเที่ยวนะครับ

เรื่องนี้ก็คือมันแบ่งเป็นสองประเด็น ใช่

แล้วก็อยากรู้ว่าวัยรุ่นเก้าคนเป็นวัยรุ่น
มาจากจังหวัดอื่นที่มาเที่ยวด้วยหรือเปล่า
เป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นวัยรุ่นในพื้นที่
ประเด็นที่สองคือการทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจ

แล้วก็สายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ที่จะเป็นที่พึ่งของประชาชน
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้ต้องตามต่อทั้งสองประเด็นเลยนะคะ